ชาวสวนยางที่นั่นเนี่ยเขามีอีกหนึ่งอาชีพก็คือ
แปรรูปกาบหมากเอามาทำเป็นภาชนะลดโลกร้อนค่ะ

อันนี้ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยในการ
แปรรูปสินค้าและเพิ่มมูลค่าได้ด้วยชอบชาวบ้านกลุ่มวิสาหกิจชุมชน

อันนี้คือกลับมาปกตินะ
เอามาแปรรูปเป็นจานเป็นถ้วยสำหรับใส่อาหาร
เพราะว่ามันสามารถลดโลกร้อนได้
คือบางที่เขาก็เอาไปแบบว่าเป็นขยงขยะ
หมักเป็นปุ๋ยอะไรหรือเอาไปเผาเป็นเชื้อเพลิง
ถูกต้องแต่นี่ค่ะเอามาแปรรูปเลย

ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุแบบนี้

แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเหล่าเกษตรกรเพิ่มเติมได้ด้วย
คุณอัญชาลีบารมีรุ่งเรืองอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าหลังภาวะเศรษฐกิจของเกษตรกรสวนยางเนี่ย

ประกอบกับว่าในพื้นที่มีกาบหมากค่อนข้างมาก
ก็เลยทำให้การแปรรูปแบบนี้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก็คือมันช่วยลดภาวะโลกร้อนเพราะโอ้โหปัจจุบันนี้มันร้อนจริงเนาะ นะโลกของเรานะ จริง
และก็มีการดำเนินการรวมกลุ่มแปรรูปกาบหมากขึ้นมา
แล้วก็ขยายเป็นโรงงานขนาดเล็กนะคะในการทำผลิตภัณฑ์จากกาบหมาก
สร้างเงินหมุนเวียนในชุมชนด้วยการซื้อกาบหมากจากเกษตรกรมา
ในราคาหนึ่งร้อยชิ้นสามสิบบาทค่ะ
โอ้ดูสิคุณชิสาดูสิชอบมากเลยอะ
ทำออกมาเป็นถ้วยเป็นชามเนี่ย สวยงามมากใช่แล้ว
แล้วก็นำมาแปรรูปสองแบบอย่างที่บอกมีจานแล้วก็ถ้วยจำหน่ายชิ้นละห้าบาทนะคะ
ซึ่งคนทำเนี่ยจะได้ค่าทำใบละสามบาทตั้งแต่ล้างกลับมาผลิตบรรจุภัณฑ์
และก็จะมีเงินปันผลสิ้นปีให้กับสมาชิกทุกคนด้วยเลิศ
แต่อย่าเพิ่งเอาไปเปรียบเทียบกับพวกถ้วยชามที่เป็นปงเป็นโฟมหรือกระดาษเกรดแบบอื่นนะ

แบบกันนะอันนี้คือของธรรมชาติล้วน
การแปรรูปคือมันก็ใช้แล้วย่อยสลายได้ไง

เหมือนภาชนะชั่วคราวสำหรับใส่อาหารและมันสามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้
สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเกษตรเครือข่ายท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
และพาณิชย์จังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัด
ในการนำไปออกงานแสดงสินค้าต่างอะไรอย่างนี้

ชาวกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมอาชีพเกษตรกร
สวนยางตำบลท่าอุแทอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีเนี่ยนะ
มียอดสั่งผลิตภัณฑ์จากกาบหมากเดือนละ สองพัน ถึง สามพัน ชิ้นแล้ว

ต่อเดือนเยอะนะคะถ้าหากใครสนใจผลิตภัณฑ์นี้นะ

แล้วก็อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นภาชนะกาบหมาก

ติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลย ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สี่ ห้า แปด หก ห้า สอง นะคะ ค่ะ เออเห็นหลายที่ โอ้คนละไม้คนละมือนะ
ก็เอาวัสดุเหลือใช้พวกใบมงใบไม้มา
ทำแบบนี้ ก็ดีนะช่วย กันไม่ให้มีภาวะพวก ขยะต่าง เนาะ ดีดีใช่คือจริงๆมันก็ล่วงออกมามันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรนอกจากเอาไปย่อยสลายทำปุ๋ยถูกไหมแต่พอเอามาต่อยอดเอามาแปรรูปมันสามารถเพิ่มมูลค่าให้ ๆใช่